ผู้ชายอะไรละล่อล่อล่อ
ถึงจะไม่ใช่ช่างแอร์ในตำนานแต่เรื่องงานชงงานช่างไว้ใจติ๊ก
คนอะไรนอกจากความหล่อแถมใจถึง
แบบไม่ต้องเข้าโครงการคนละครึ่งก็พึ่งได้
อะไรผักอะไรเสียเรียกเฮียติ๊กจ้า
จะเป็นห้องน้ำราวตากผ้าหรือจะส้มขาโต๊ะเก้าอี้

ดูคุณเขาสิแหมคล่องเชียว

งานดีการันตีความหล่อขนาดนี้

แต่ถ้าสาวใจพังติ๊กซ่อมไม่ได้
ก็เล่นลูกสองผู้ปกครองหนึ่งแล้วนะสิ
งั้นเก็บเป็นสามีแห่งชาติแล้วกันนะพี่
งานนี้อย่าว่ากัน
แม่หนูรักเขา